คนในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีข่าวมาให้ติดตามกันอีกแล้ว
ล่าสุดได้ออกมาเล่าเรื่องราวแซ่บของพระเอกหน้าโหดรายหนึ่ง

แต่ก็ไม่รู้ว่าพระเอกรายนี้รู้ตัวหรือไม่
พร้อมให้คำใบ้ดังนี้

พระเอกหน้าโหดที่ตอนนี้ไม่ค่อยรับบทพระเอกแล้ว

ด้วยบุคลิกเจ้าชู้มีข่าวกับสาวและแกล้งกวางอยู่บ่อย
อุ๊ย แล้วยังไง
จนไม่แปลกใจที่จะไปมีข่าวยุ่งกับแฟนคนอื่นใครวะ

ล่าสุดมีแช ทอะไรอะ แช ทอะไรอะ อ่านไปก่อนอ่านไปก่อนอ่านไป ก่อน

เธอคนนี้ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว

ฝ่ายสาวก็มีไมตรีตอบ
สุดท้ายแอบนัด นัดไปไหนนัดไปไหนนัดไปไหน
ผมไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้เลย ไปเดินเล่น

สุดท้ายก็แอบนัดกันไปออกเดท

โดยไม่รู้ว่าทางแฟนเนี่ยแอบระแคะระคาอยู่แล้ว
นัดกันแต่ละทีไม่นัดที่กรุงเทพ

จะมีการนัดต่างจังหวัดแถวชายแดนแถวชายแดน
ไม่รู้ว่านัดกินข้าวหรือกินอย่างอื่นด้วย
ซึ่งทางแฟนพิตตี้ มีแฟนพิตตี้ไงเธอ จับได้สิจับได้ ทำไม อ๋อเหรอ
นะแต่ต้องเนียนทำเป็นโง่ต่อไปอย่างนี้ นั่นไงเออเออ
ฉันเป็นคนที่อ่านอักษรย่อไม่เป็นจริงนะเธอ โอ้โหนี่เหรอไม่เป็นเหรอ
จ้า แล้วยังไง งานนี้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์คาดเดาสอยอักษรย่อ
ทายว่าพระเอกหน้าโหดคนดังกล่าวคือใครบ้างก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
มองว่าโทษฝั่งผู้ชายอย่างเดียวไม่ได้ผู้หญิงเองก็มีแฟนอยู่แล้ว
นั่นน่ะดิ นะ ก็นับว่าผิดแบบเต็ม
เออลองโทรหน่อยลองโทรหน่อยเนี่ยรอจังหวะเข้าอยู่
รอจังหวะเขาอยู่ทำไมอะ จะได้ลุกคุยเหรอไหนไหน จะได้คุยหน่อย
ง่ายเลย เขาบอกว่า พระเอกหน้าโห
ดยุ่งกับแฟนชาวบ้านแอบคั่วพริตตี้ทั้งที่ผัวเขาก็รู้แล้วว่ายังไงบ้าง เอาเธอถือ คุณวางเฉยๆดิกล้องเขาจับไม่ทัน คุณนี่มันอะไรเนี่ย
ซึ่งเธอคนที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะพอดารามาคุยด้วยฝ่ายสาวก็มีไมตรีตอบ
สุดท้ายแอบนัดไปกินกันไปกินกัน

เอาไปกินกันไปกิน ข้าวเหรอฮะไปกินกันอย่าง นี้แล้ว หมายความว่ายังไงเขาบอกไป กินข้าวกัน นั่นไปจัดฟันอีกแล้ว

พี่มดตอนเนี้ยพี่มดรู้อยู่เห็นอยู่ตามไอจีอยู่อะไปชายแดนตอนไหนอะ
อืม ได้ยินไหมฮะ เสียงได้ยินใช่ไหม นิดนึง

พี่มด สรุปได้อ่านอักษรย่อนี้หรือยัง

แกหรือเปล่าอะไรเพราะว่าตอนแรกก็
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นตัวเองนะแต่ก็งงตัวเองว่าตัวเองไปชายแดนเมื่อไหร่อะ
แล้วได้ ไปไปไปคั่วกับพิตตี้หรือเปล่าไปกินกับพิตตี้หรือเปล่า งานทุกวันเลย

พี่เชื่อผมเดี๋ยวเขาอ้วกเขากำลังออกกำลังกายอยู่
ที่รักเป็นคนซื่อสัตย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ พี่มาพูดอย่างนี้ไม่กลัวดร.

สรุปอยากจะบอกอะไรกับข่าวนี้
คนก็เลยอยากอยากอยาก

ใช่ป่ะ อืม ก็ทุกคนเขาแบบว่า จาก พอพอเขี่ยมาคนนึงเขาก็ตามกันมาเพียบเลยอะพี่
ก็เป็นอาร์ตพศุตม์ทำไมทุกคนก็ถึงคิดว่าเป็นอาร์ตพศุตม์กันหมดเลยล่ะ
ก็มีช่วงนี้ที่ผมไม่ได้รับพระเอกอะพี่ อ๋อ
คนวงในอะจะรู้ว่าผมรับรับรับร้ายสองเรื่องรับพระเอกสองเรื่องตอนเนี้ย อ่า
แต่ว่าคนนอกอาจจะไม่รู้คิดว่าผมไม่รับพระเอกแล้วแต่ตอนนี้ผมถ่าย
เราถ่ายพระเอกอยู่สองเรื่องไง ครับ เออ นั่นแหละไม่ ไม่คิดอยากจะบอกอะไรแล้วใช่ไหมฮะ
สรุปไม่ใช่ บอกอะไรเลยพี่มดมันไม่มันเป็น ผมผมผมขออนุญาตดูภาพกว้างๆหน่อยได้ไหม

แล้วมีใครอยู่บ้างมีดาราคนอื่นอยู่ไหม ตอนนี้มีพี่เต้นันทศัยอยู่ครับผม อ๋อ อยากไปเป็นกระสอบจังเลยอะ พี่ฮะพี่เป็น
แค่พี่สาวของแม่เขาเท่านั้นแหละครับพี่ โอเค โอเคขอบคุณนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่เออโอเค โอเคเขาซ้อมมวยกันอยู่ นรก ใครอีกอะ